นี้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องเดือดร้อนอีกเช่นกันนะคะ
ลูกเมายาค่ะแล้วคลั่งคลั่งแล้วราดน้ำราดน้ำมันเบนซินเผาบ้านตัวเองวอดค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพ่อเนี่ยไม่ยอมนะคะ
พ่อเองแจ้งความแล้วยืนยันบอกเอาเรื่องถึงที่สุดค่ะ
เป็นลูกก็ลูกเถอะนะคะ
ที่เมื่อกี้นี้เขาจะเข้าไปทำร้ายนี่คือชาวบ้านนะชาวบ้านเขาไม่ยอมนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องห้ามไว้เพราะว่าผู้ชายคนนี้เผาบ้านของตัวเองไหม้หมดทั้งหลังเลยค่ะ

นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่สิบห้ามกราที่ผ่านมานะคะ
ที่ตำบลหนองนางอำเภอท่าบ่อที่จังหวัดหนองคาย
โอ้โหเจอแบบนี้ เศร้าเลยอะ โอ้โห ครับ
นะคะแล้วคนที่บ้านถูกไฟไหม้ก็คือคนวางเพลิงคือคนเดียวกัน
นะคะแล้วบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้าน
หลังเพลิงสงบบ้านหลังนี้เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ไปทั้งหลัง
ชั้นสองที่เป็นไม้นี่ไปหมดเลย คนที่ก่อเหตุก็คือลูกชายของผู้ใหญ่บ้านนั่นเองนะคะ
โอ้โหวันนี้นะคะตำรวจสพท่าบ่อก็เข้าไปตรวจสอบอีกรอบนึงนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านค่ะนายพลังนะคะเล่าให้ฟังบอกเมื่อตอนเย็นของวันที่สิบห้ามกราเนี่ย
ตอนนั้นเขากับภรรยาไปสวนลูกชายคนเล็กอยู่บ้านคนเดียว
แล้วก็มีเพื่อนบ้านมาบอกว่าลูกชายเผาบ้านแล้วนะคะก็เลยรีบกลับมาดู
แบบที่เห็นนะคะเมื่อกี้ไฟมันกำลังลุกไหม้บ้านเลยค่ะ
เรื่องต้นเสียหายประมาณหกแสนบาทตอนนี้ก็อยู่บ้านไม่ได้ มันไหม้หมดแล้วค่ะ
ก็ต้องไปอาศัยบ้านแม่ยายอยู่ชั่วคราวก่อนแล้วก็ขยายความให้ฟังบอก
ลูกชายเนี่ยติดยานะคะที่ผ่านมาก็มักจะขอเงินไปเสพยาบ้า
พอไม่ได้ก็อารวาสด่าทอทำลายข้าวของนะคะเมื่อเดือนพฤศจิกายนเนี่ยลูกชาย
ก็เคยไปเผาโรงเรียนในหมู่บ้านมาแล้ว โอ้ชาวบ้านเขาต้องไปช่วยโชคดีที่ตอนนั้นเนี่ยช่วยกันดับเอาไว้ได้ทันนะคะโอ้เผาโรงเรียนนะคะและครั้งนี้ก็เนี่ยค่ะไปขโมยน้ำมันเบนซินห้าขวด เอา
ที่ร้านขายของชำแล้วขังตัวเองอยู่ชั้นบน
แล้วก็จุดไฟเผาหมอนก่อนเผาหมอนมันก็เลยไหม้บ้านนะคะ
ตำรวจเนี่ยต้องไปช่วยเอาตัวลูกชายออกมา
ต้องไปช่วยเอามือวางเพลิงออกมานะคะ
ปีนี้ละปีหกสี่ละก้าวร้าวแห้งครับ
เราเคยทำร้ายพ่อทำร้ายไหม บ่เคยครับ แต่ว่าด่าด่า
เหตุการณ์รุนแรงนี่เกิดจากอย่างคะ
ไปฮะตอนนี้ จะให้ดำเนินคดีถึงที่สุดแล้วครับ
เพราะว่าออกมาก็อันตรายกับชาวบ้านนะครับ

โอ้โหผู้ต้องหารายนี้ก็คือบัญชี

เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยจับกลุ่มในเรื่องของยาเสพติดนะคะ

แต่เนี่ยค่ะมาได้อีกคดีหนึ่ง
วางเพลิงเผาทรัพย์ซึ่งถือเป็นโทษหนักทีเดียว

ต้องไปอยู่ห้องขังค่ะ นะคะ